ฤดูการนี้มันเป็นฤดูการของเงาะคุณผู้ชม
แต่ต้องบอกว่าชาวสวนเงาะที่จังหวัดตราดปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว
เพราะว่าราคาเงาะมันร่วงทิ้งท้ายฤดูกาล
น่าสงสารใช่น่าเห็นใจนะคะ
เร่งเก็บผลผลิตหนีฝนกันเลยล่ะ
มากันที่นี่นะคะหมู่เก้าแล้วก็หมู่สี่ตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะจ๊ะ

เกษตรกรผู้ปลูกเงาะนี่บอกเลยโอ้โหราคาเงาะถูกลงวันต่อวันเลยคุณ
เพราะว่าเป็นช่วงทิ้งท้ายฤดูการเงาะด้วย
ซึ่งเงาะโรงเรียนเนี่ยเหลือเพียงราคายี่สิบสามบาท
สิบห้าสิบบาทต่อกิโลอย่างนี้คุณ
ส่วนเงาะสีทองอยู่ที่สิบเก้าบาท
ชาวสวนต้องเร่งเก็บเกี่ยวหลังแบบจากผลผลิตมันสุกแล้วเพราะว่า
ต้องเร่งเก็บหนีฝนเพราะอะไรถ้าเกิดว่าฝนตกลงมา
เปลือกเงาะมันจะแตกแล้วมันเน่า คือน้ำมันเยอะใช่ไหมมันจะแตกเน่า อืม
ต้องเร่งเก็บเลยนะคะก่อนฝนลงมา
คุณเตยหนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกเงาะโรงเรียนแล้วก็เงาะสีทองบอกว่า
แต่ราคาถูกลงแทบทุกวันเลยคุณ
ซึ่งตอนนี้สวนของตัวเองสุกพอดี
ละยี่สิบสามบาทและเงาะสีทองสิบเก้าบาท

เนื่องจากว่าพื้นที่ในจังหวัดตราดมันมีฝนตกทุกวันเลย
ช่วงนี้เกรงว่าเดี๋ยวจะทำให้เงาะเนี่ยแตกเน่านะคะขายไม่ได้เสียหายเยอะเร่งเก็บหน่อยก็เลยต้องปาดเหงื่อกันนิดนึงนะคะก็คือต้อง
ยอมถึงแม้ว่าราคามันจะถูกลงก็ตามแต่ดีกว่าปล่อยทิ้งเน่าเอออันนั้นคือขาดทุน

ใจ จริงๆนะพูดแล้วอยากกินเงาะเลยอะ คือเหมือนปีนี้กินเงาะน้อยอะ เลยอะ ใช่ไหมรู้สึกเหมือนกันว่าปีนี้เงาะน้อย ใช่ ใช่ไหมดิฉันรู้สึกเพราะว่ามันอาจจะร้อนจัดด้วยหรือเปล่า เนาะ อุ๊ย จริงๆรู้สึกยังไม่ค่อยได้ทานเหมือนกัน ไม่ได้เห็น

ถ้าถามความรู้สึกพวกเราที่ว่าไม่ค่อยได้เห็น

ปกติถ้ารถขายเงาะรถมาจะสามโลร้อย

ปีนี้เห็นเงาะขายน้อยมาก

คือไม่แน่ใจที่ตลาดมันมีอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าอย่างเราถ้าเกิดไม่ได้เข้าไปตลาดทุกวัน
หรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันค่อนข้างจะ
ลองถามคุณผู้ชมไหมเออคุณผู้ชมไลน์มาบอกเราได้นะ
ในไลฟ์สดอะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิว่า
คุณผู้ชมไปซื้อเงาะในราคาเท่าไหร่
ลองบอกกันมาได้นะเดี๋ยวจะเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปอ่านด้วย